สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐ
เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยเชอรี่แล้วก็พลอย
วันนี้เชอรี่มาสวยเป็นพิเศษ คือวันนี้มาพร้อมที่จะรับมงกุฎนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเชื่อว่า
แฟนนางงามไทยทุกคนนะคะก็นั่งลุ้นกันอยู่หน้าจอไม่ต่างกันเลย
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องมาริยาแต่บอกเลยว่าเธอทำดีที่สุดแล้วนะคะ
กับการผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายบนเวทีระดับโลก
ในครั้งนี้จะบอกเลยว่าทุกคนตั้งความหวังมาก

ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบลึกที่สุด
ในรอบ สามสิบ ปีได้สำเร็จค่ะ
มาริยาภูลเลิศลาบค่ะ
นางแบบลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปี
เธอสามารถผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายได้
ในการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ หกสิบหก
ที่นครลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยพ่ายให้กับสาวงามตัวเต็งจากแอฟริกาใต้
เดมิเลเนลปีเตอร์สวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เธอเพิ่งคว้าปริญญาด้านบริหารธุรกิจมาครองได้หมาดๆนะคะ
มีการตอบคำถามเฉือนเอาชนะสาวงามจาก

เป็นผู้ที่คว้ามงกุฎมิกิโมโตมาครองได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ
แล้วก็ถือว่าปีนี้เป็นสาวงามจากซาวแอฟริกา
คนที่สองนะคะที่คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองได้
หลังที่จากทิ้งห่างไปนานกว่า สามสิบเก้า
ปีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัลสำคัญอย่างรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมนะคะ
ตกเป็นของสาวงามแดนปลาดิบค่ะมาในชุดแบบมีลูกเล่นทรานฟอร์มจากชุดซามูไรสุดเท่
กลายเป็นชุดเอกลักษณ์ของชาติอย่างชุดกิโมโนนั่นเองค่ะ
เชื่อว่าทุกรอบในการเดินแล้วก็การตอบคำถามการพรีเซนต์ตัวเองต่างของมาริยาเอง
ตัวแทนสาวไทยของเราเองก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะจาก เก้าสิบสอง ประเทศคุณผู้ชมเข้ามาลึกถึง ห้า คนสุดท้าย
เชื่อว่าเราก็ได้พิสูจน์ให้ต่างชาติรวมไปถึงคนไทยได้เห็นแล้วล่ะ
ว่าสาวงามของไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะและที่หลายคนเป็นห่วงอยู่
ว่าหลังจากที่ประกวดเสร็จสิ้นแล้วนะคะความรู้สึกของน้องมาริยาเอง
ที่ต้องแบกรับถึงความกดดันแล้วก็การแข่งขันต่างบนเวทีตอนนี้ความรู้สึกเธอจะเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนของน้องมาริยากันเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เธอประกวดเสร็จนะคะเธอเองก็ยอมรับตรงๆว่าทำเต็มที่แล้ว
แต่ก็มีความเสียใจนะคะมาริยาเอง

เข้าใจว่าอาจจะรู้สึกเสียดายที่มาใกล้

คือตัวเธอเองก็บอกว่ารู้สึกว่ากดดันเหมือนกัน
แล้วก็รู้สึกว่าทั้งดีใจทั้งเสียใจ
ที่พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปดูภาพนี้พร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ประกวดกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาริยา รู้สึก ดีใจมากที่ทุกคนเชื่อในมาริยามาก แล้วก็
แค่รู้สึกก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้ เท่าที่ทุกคนคาดหวัง แต่ว่าเราทำได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังมีความสุข แล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็สนุกด้วย ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็
แสดงกำลังใจแล้วก็มาเชียร์ที่

คราวนี้เราก็จะมีอะไรใหม่ ๆ ที่จะให้คนอื่นแบบ
จับตามองแล้วก็มีความสุขได้อีก
ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้มาริยาเองก็จะใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัว
แล้วก็พี่ชายที่ต่างประเทศนะคะ
รวมถึงจะมีการเดินสายไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ด้วย

ก็รอต้อนรับมาริยาเองอยู่ด้วย
เดี๋ยวเธอจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ สิบ ธันวาคมค่ะ เป็นกำลังใจ ให้กับน้อง ต่อ ใช่ค่ะยังไงแฟนๆก็รอต้อนรับ ใช่ แล้วค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามาริยากลับมาเนี่ยจะต้องโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนเดี๋ยวใครที่เป็นแฟนนางงามก็รอติดตามผลงานของน้องกัน ได้นะคะเชื่อว่าวันนี้น้องทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ใช่ค่ะ